ยังอยู่ที่เรื่องหึงหวงแล้วเสียชีวิตเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้นะฮะคุณผู้ชมปุ้ยกอล์ฟครับ

ผู้ชายขี่รถสามล้อรับจ้างนะฮะ
ทะเลาะกับม่ายสาวชาวลาวอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ

ฝ่ายชายใช้มีดจ้วงแทงฝ่ายหญิง
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้แล้วเขาก็หนีไปฮะ
ตำรวจสพเมืองนครพนมเข้าตรวจสอบนะครับ

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ในพื้นที่บ้านโพลงามตะบนนาซาย

หน้าบ้านพบผู้เสียชีวิตคือนางบังออน
มีธิราชเธออายุสี่สิบเจ็ดปี

มีแผลชะกันที่กลางหลังสามแผล

เจาะจงอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวนครพนม
หลังจากแทงแล้วก็ขี่รถสามล้อหนีไปนะฮะ
นายธาวัฒน์คำแสงอายุห้าสิบหกปีนะครับ
เป็นหลานเขยของผู้ตายเล่าบอกว่า

ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายสมบูรณ์ก่อเหตุนะฮะ
ขับรถสามล้อมาจอด
จากนั้นสมบูรณ์ซึ่งดูท่าทางแล้วเมา
มีปากเสียงกับนางบังออนนะครับ

ซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีที่ทั้งคู่คบหากัน
ก็มักจะทะเลาะเรื่องแบบนี้เป็นประจำครับ
ระหว่างที่นางบังออนกำลังจะเดินไปขึ้นรถยนต์นะฮะ

แทงชึกชึกชึก

จนบังออนนะล้มลงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นฮะ
หลังเกิดเหตุสิครับคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่าเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ย
ผูกคอตายไปเมื่อหลายปีก่อน
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณยังอยู่ที่นี่ครับ

เพราะว่าเป็นห่วงบ้านหลังนี้ฮะ